อีกเรื่องหนึ่งก็แปลกฮะลุงชาวตรังฝังเมียตัวเองคือเมียตาย
ฝังเองกับมือเลยแต่ที่น่าแปลกก็คือ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยชาวบ้านเขาไม่สบายใจ
ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้ผู้ที่ตายเป็นโควิดหรือเปล่า
แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือลุงคนดังกล่าวก็ออกมาบอกว่า
ฝังวันแรกก็โดนซะแล้วโดนอะไรเมียมาหลอกหลอนอะ

แต่เจ้าหน้าที่ต้องมีการขุดร่างขึ้นมาพิสูจน์ใหม่
เพราะคดีมันมีความทะแม่งทะแม่งเกิดขึ้น
ถนอมพักดีอายุประมาณสักไม่ถึงสี่สิบปี
ถูกนายมิตรสุขเกลี้ยงมิตรสุขเลี้ยงนะฮะอายุห้าสิบหกปีเนี่ย

บ้านคลองลำชะหมู่หกตะบนปะเหลียนอำเภอปะเหลียน
จังหวัดตรังฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยสิบสองกันยายน
ตำรวจภูทรบ้านหนองเอื้องก็รับแจ้งจากผู้นำชุมชน
ว่าฝังศพภรรยาอยู่ข้างบ้าน
ข้างบ้านก็คือกลางสวนยางพาราชาวบ้านไม่สบายใจไม่ได้กลัวผี
แต่เหมือนจะไม่เชื่อว่าติดเตียงป่วยติดเตียงเป็นผู้ป่วยติดเตียง

เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็ตรวจสอบตรวจสอบลุงมิตร
มิตรก็ยอมรับนะฮะว่าเป็นคนฝังเมียเองกับมือ

เล่ายาวคือกับเมียคนนี้เลิกกันไป

กลับมาคบกันอีกทีแต่ช่วงหลังเนี่ยเมียมีอาการไม่ค่อยปกติ
เหมือนมีโรคประจำตัวและช่วงหลังโอ้โหสู้ผอม
โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีอาการไม่สู้ดีจากนั้น
วินาทีสุดท้ายเกิดขึ้นแปดกันยาตีห้าพอดี

โดยปกติถ้ามีคนตายคนเกิดในบ้านต้องแจ้ง
แต่เนี่ยเมียตายยังไม่แจ้งใครเพราะกลัวว่ามันจะติดวันสุดสัปดงสุดสัปดาห์
ก็เลยเอาร่างของเมียฝังข้างสวนยางพาราข้างบ้านของตัวเอง

คืนแรกก็โดนซะแล้วเหมือนกับว่า
วิญญาณเมียเนี่ยมาแสดงอิทธิฤทธิ์
ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันรุ่งขึ้น
เลยไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเมีย
และเล่าเรื่องนี้ให้กับท่านเจ้าอาวาสวัดฟัง

เหตุการณ์นี้ก็เลยแนะนำให้ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน

จะได้มีการตรวจสอบตามกฎหมายต่อไปนะ

ขึ้นไปเองก็ได้ก็ไม่มีเบอร์เลย วันก่อน
ผมว่าให้เขาพาไป
เขา คือมันช่วงนั้นมัน

กันแหละ ซึ่งเขาเขาปล่อยก็ว่าเออจำใจจำใจจำพื้นเดียวเรา ทำไม่รวยจำพื้น
หลามันบอกให้อยู่กับพี่บ่าวแต่น้องเองอายุไม่ได้ไอ้นู่นมันเมาแกล้ง มันเมาไม่ อืม
แล้วเมียอยู่ดีๆตายเพราะอะไรผู้ป่วยติดเตียงเข้าใจอันนั้นคืออาการ
ลุงอธิบายแบบนี้แต่อสมในพื้นที่บอกไม่น่าเป็นไปได้
แล้วพูดว่าป่วยติดเตียงมานานครึ่งปี
เมื่อหลายวันก่อนยังบิดมอเตอร์ไซค์ไปกรีดยางกันอยู่เลย
เรื่องนี้มันเลยดูทำแม่งทำแม่งและชาวบ้านรวมถึงเจ้าหน้าที่อสม.
ก็ไม่เชื่อว่าผู้เสียชีวิตคือคุณถนอม
จ้าวันแกจะบ่อยๆเลยนะคนใจอัน แกจะเกรถปั้นทางนี้แกการมาเล่แล้วพอมารู้ๆเลยเป็นชอบแล้วนะฟังอยู่แล้วนะเราก็ ใจง่ายเลยกับคืนก็นอนไม่รับเหมือนกัน

จะขุดศพต้องขุดศพขึ้นมาผ่าพิสูจน์ชนะสูตรต่อ
ว่าตกลงแล้วการเสียชีวิตของนางถนอมเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ตอนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินที่หัดใหญ่
ที่จังหวัดสงขลาแล้วนะครับสองวันจะทราบผลสมมุติสมมุติ
ชาวบ้านเขาช่วยสมมุติแล้วสมมุติว่าถ้าหากเหตุการณ์นี้
เขาไม่ได้มีสภาพแขนขาลีบหรือป่วยแบบติดเตียงตาย
อาจจะมีงานงอกคดีดังกล่าวนี้เกิดขึ้นได้